ของทิศสมปองนายสมปองนครไทยสงฆ์หลังจากที่ศึกมานะฮะ
คือหลายคนบอกว่าดูรุนแรงรุนแรงดูฮาร์ดคอร์หน่อยหรือเปล่า

อย่างล่าสุดเนี่ยท้าชกกับพี่ศรีนายศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

แต่คุณศรีสุวรรณบอกไม่เอาไม่รับคำท้า

แต่ล่าสุดนายสมปองก็โพสต์ในเพจเฟซบุ๊กแม่ปอง
ถึงนายศรีสุวรรณบอกพี่ศรีผมให้พี่สองแสนบาทเลย
ส่งหน้าบัญชีมาพรุ่งนี้โอนให้
ขอข้อแม้เดียวอย่าเบี้ยวขึ้นเวทีต่อยมวยคาดเชือกกับผมแล้วกัน
วงเล็บเอาแบบรักษาวัฒนธรรมไทยมวยไทยมรดกไทยมรดกโลก
ร่างกายอยากปะทะแต่ใจมีธรรมะตลอด

หนึ่ง มกราคม หกห้า ทางด้านศรีสุวรรณได้เผยว่า
ตนไม่ขอรับคำท้า เนื่องจากกลัว
จะเกิดดราม่าขึ้นไม่ต้องกลัว แต่พูดอะไรแล้วไม่ต้องกลัวอีกอย่างสมปองนั้น
ใช่ไหมสีบวชมาสามสิบพรรษา แต่ตนบวชแค่ไม่ถึงพรรษา
กระจอกไง ทนไม่ได้ไงอยู่ไม่ได้ไงไม่ต้องมาอ้างนะ
แม่อยากจะทำเหมือนไพวันวันนั้นทุยอะไรเงี้ย
ไม่กล้าทำสึกแล้ว พร้อมเลยอะ
เลยอะ พร้อมเลย เสื้อฟิตไปหน่อย คือไม่เคยมาสายนักเลงเลยนะ
อะไร ถ้าไม่เก่งแล้วทำเก่งทำไม
ผมประกาศแล้วผมไม่รับคำท้าหรอกนะครับ แม้ว่าท่านจะยั่วเย้า

ผมก็คงไม่ตกกระดายพลอยโจร
หรือตก บ่อล่อปลาของท่านได้
การที่ท่านมหาพยายามที่จะท้าชกผมเนี่ย
แน่นอนถ้าผมรับไปเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับ
ที่จะไป จัดกิจกรรม
ในเชิงการขายสินค้าของท่าน
ซึ่งมีหลายสิบบริษัทเนี่ยนะได้ตลอดเวลา
แล้วไม่ใช่พอชกกันปุ๊บทุกอย่างจะจบอย่างที่ท่านบอกว่า
เลิกละกันไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่ตามมาเยอะแยะ
ซึ่งผมคิดว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับสังคมเลย
ก็อยากให้ท่านเนี่ยเพลาลงบ้างนะครับ
เราก็ถามหมอปลานะฮะหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ซึ่งทิศสมปองเขาก็รู้จักมักคุ้นสนิทสนมกันอยู่

ว่าเอ๊ะตกลงแล้วท่าทีของทิศสมปองหลังจากศึกมาเนี่ย
ดูเหมือนว่าจะดูรุนแรงก้าวร้าวอะไรไปหรือเปล่า
นะเดี๋ยวฟังหมอปลานะฮะ
ขนาดนั้นหรอก อันนี้คือไม่ได้เข้าข้างทิศสมปองนะเรา ก็รู้ผมคิดว่าคนไทยตั้งเจ็ดสิบล้านคนก็รู้ อะไรก็พี่ศรีอะไรก็พี่ศรีนะ มันจะสีทนได้หรือทนไม่ อืมค่ะ

ไม่ได้แต่ศรีทนได้ความจริงนะทิศสมปอง

คนพูดตลกแกเป็นคนมีมุก ค่ะ

ของแกทั้งนั้นแหละไม่มีหรอกนิสัยใจคอแก ไม่มี อืมค่ะ
คือมันต้องมาคุยกับแกมันต้องมาสัมผัสกับแก

ก็แซวนู่นนี่นั่นเข้าใจไหมเพราะมันเป็นสไตล์ของแก

อีกคนหนึ่งเป็นคนเอาจริงเอาจังแต่เอาจริงเอาจังอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเอาเรื่องนู้นเอาเรื่องนี้ไม่รู้เอาอะไรกันนักหนา
ว่าอะไรที่แรงหรือว่าตรงแบบตรงมากเกินไป

บอกว่าโซเชียลมันก็ดาบสองคมเหมือนกันนะครับอืมอ่า
ที่ทิศสมปองเคยบอกว่าเคยชักชวน
ให้ทิศสมปองมาเล่นการเมืองหลังจากศึกนะครับ คือคุณวันเนี่ยบอกว่าได้โพสต์เอาไว้
นั้น อยากจะบอกว่าให้ใจเย็นๆนะ อย่าใจร้อนกันนักเลยครับ นี่ฮะนี่ได้โพสต์ไว้
ล่าสุดขอดูโพสต์ของคุณวันหน่อย อ่านี่ฮะจะได้อ่านกันด้วยนะครับ คุณวันบอกว่าด้วยรักและเป็น
ห่วงกองเชียร์อย่าใจร้อนกันนักเลยครับนี่กรยานมิตรที่ดีต้องคอยตักเตือนไม่ใช่